ไปดูความคืบหน้าสาวฉันทนาที่คลอดลูกแล้วก็ถูกบริษัทเลิกจ้าง
ล่าสุดทางสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในจังหวัดชลบุรีไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยจากกรณีนางสาววิไลลักษณ์มิลาวันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
คือเขาลาคลอดลูกตามสิทธิ์ของบริษัทที่กำหนดไว้ให้ลาได้ใน เก้าสิบแปด วัน
ก็คือเขาก็ลาไปตั้งแต่ สิบแปด พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน
ก็คลอดลูกแล้วก็ไปพักฟื้นที่โรงพยาบาล
ทีนี้ต่อมาสองวันที่สองมิถุนายนเนี่ย
บริษัทที่เขาทำงานอยู่เนี่ยโทรศัพท์มาบอกให้ตัวเธอเนี่ยไปรับเงิน
เซ็นรับเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทและให้พ้นสภาพจากการเป็นพนักงาน
ก็งงเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้ไปตรวจสอบล่าสุดนะคะช่วงสายวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวไปตามความคืบหน้าเลย
ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรี
ไปพบกับนายสมภพมาลีแก้ว
หัวหน้าสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรีกล่าวว่า
ได้เร่งรัดตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ทราบว่าบริษัทที่นางสาววิไลลักษณ์ที่ทำงานอยู่เป็นบริษัทซับคอนแทรคที่รับงานต่อจากบริษัทใหญ่อีกทีหนึ่ง
ซึ่งเป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนยานยนต์โดยช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด
บริษัทใหญ่เกิดปัญหานำเข้าชิ้นส่วนผลิต กระทบมายังบริษัทซับคอนแทรค สี่ แห่งด้วยกัน
ทีนี้เมื่อไม่มีงานเข้ามาบริษัททรัพย์เนี่ยสี่แห่งก็ไม่รู้ว่าจะนำพนักงานไปทำงานที่ไหน
จึงขอใช้สิทธิ์กรณีเหตุสุดวิสัยก็คือผู้ประกันตนรับสิทธิ์ว่างงาน
เนื่องจากว่าเหตุสุดวิสัยก็สามารถรับเงินกรณีว่างงาน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะของค่าจ้างรายวันแต่ไม่เกิน เก้าสิบ วัน
ขณะเดียวกันบริษัทใหญ่เห็นว่าทำงานด้วยกันมานาน ก็เลยได้ช่วยเหลือเยียวยาพนักงานของบริษัทซับคอนแทรครายละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ครับ
เพื่อให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากกรณีใช้สิทธิ์เหตุสุดวิสัยนี่แหละ
ปรากฏว่ามีแค่หนึ่งในบริษัทซับคอนแทรคที่ทำตามเงื่อนไขจ่ายชดเชยพนักงานถูกต้องนะคะ
ส่วนอีกสามบริษัททรัพย์เนี่ยกลับลอยแพพนักงาน แล้วบอกพนักงานของตัวเองว่าจะจ่ายเงินชดเชยให้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท

ซึ่งลักษณะนี้เนี่ยเป็นการแอบอ้างว่าบริษัทจ่ายเอง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ทั้งที่เงินจำนวนนี้บริษัทใหญ่เขาเป็นผู้จ่ายเงินเยียวยาให้
อีกทั้งบริษัทซับคอนแทรคสามแห่งไม่ยอมยื่นใช้สิทธิกรณีเหตุสุดวิสัย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากประกันสังคมให้กับพนักงาน
ทำให้พนักงานไม่ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือในส่วนนี้
ลูกจ้างทั้งสามบริษัททรัพย์เนี่ยนะคะประมาณสามร้อยคนก็ไปร้องเรียนที่สำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานที่จังหวัดชลบุรีแล้ว
เดี๋ยวเขาจะมีการวินิจฉัยเรื่องเงินเยียวยาเบื้องต้นนะคะแล้วก็จะดำเนินงานกับสามบริษัทซับคอนแทรคนี้ต่อไปค่ะ อืม